เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวนาที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
ภาครัฐเองก็มีการเปิดให้เกษตรกรนั้นไปทำประกันภัยนาข้าวนะครับ
ซึ่งฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นได้เปิดให้ทำไปแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
วันนี้คุณมาซีรีกล่อมแกล้ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปสอบถามนะครับว่า
เกษตรกรที่ไปทำประกันภัยนาข้าวได้รับผลดีจากเรื่องนี้อย่างไรบ้าง

เงินเบี้ยประกันจากการประกันภัยนาข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
ถูกโอนเข้าบัญชีสุรพลชาลีเปี่ยมเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อย

อำเภอบ้านเข้าจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ
ข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ในพื้นที่ เก้า ไร่ของสุรพลเสียหายไปถึง เจ็ด ไร่
แต่การทำประกันนาข้าวกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ทำให้สุรพลได้รับเงินชดเชยความเสียหายก้อนนี้มา
แทนที่จะสูญเสียต้นทุนการผลิตทั้งหมด

ปีนี้จึงเป็นปีที่สองที่สุรพลนำนาเก้าไร่มาเข้าโครงการประกันราคาข้าวอีกครั้ง
จะเพิ่มการคุ้มครองเป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ แต่หากผลผลิตเสียหายทั้งหมด สุรพลจะได้รับเงินประกันรวมที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท
ซึ่งก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของต้นทุนการผลิตทั้งแปลงที่ สามหมื่นหกพัน บาท
จึงอยากให้รัฐพิจารณาเพิ่มวงเงินคุ้มครอง
มาตรการประกันราคาข้าวนาปี สองพันห้าร้อย

ประกันแทนให้ในอัตราไร่ละ สามสิบหก บาท
รัฐบาลจ่ายให้ในอัตรา ห้าสิบสี่ บาทต่อไร่

สำหรับลูกค้าสินเชื่อธกส.
ส่วนเกษตรกรที่ไม่ใช่ลูกค้าสินเชื่อธกส.

ด้วยความคุ้มครอง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่

คาดว่าจะมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ ยี่สิบแปด ล้านไร่
ปีนี้เป้าหมายที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับสามสิบล้านไร่
แต่ว่า ในคำนวณเบื้องต้นนะครับ
น่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด ล้านไร่
สื่อสารก็ได้ทำไปแล้วส่วนใหญ่
นะครับก็คิดว่าเกษตรกรส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็ยังมั่นใจว่าบางพื้นที่เขาอาจจะไม่เสียหายจริง
ก็เลยยังไม่อยากทำแต่ว่าอยากจะเชิญชวน
เพราะว่าเหตุการณ์ต่างมันอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งตัว

ธกสเตรียมออกโครงการประกันภัยข้าวโพด
ทดลองศึกษาโครงการ สอง ปี
ในพื้นที่นำร่องเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ
ปัจจุบันอยู่ระหว่างหารือการศึกษาความคุ้มค่ากับบริษัทประกันภัย
เพื่อออกเงื่อนไขกำหนดค่าเบี้ยและความคุ้มครอง
ตามคุณภาพผลผลิตเมื่อเกิดความเสียหายจากภัยธรรมชาติค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี